ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับมีผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เช่นกัน

ไม่รู้จะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าเพราะว่าคนที่ถ่ายคลิปเขาก็แยกจากกันไปแล้ว
แต่ตอนเขาเจอเขาเจอจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะ

ป้าขับเลยถึงจะจะอันนี้ เฮ้ยเฮ้ย ป้าระวังเดี๋ยวเขาแถมหาเรามันจะลง

มีคนถ่ายไว้ได้นะครับ ค่ะ
เขาบอกว่าเขา เจอ คนคนหนึ่งที่ขี่จักรยานยนต์นะครับ
ลักษณะแบบปาดซ้ายปาดขวานะครับ
แล้วก็จะมีทีท่าแปลกนะฮะเป็นผู้หญิงนะฮะ
เหมือนกับรำรำทำมือไร่รำอะไรก็ไม่รู้

นี่ขี่มอไซค์นั้นเออเล่นโบกมือด้วย
เหมือนกับร่ายรำอะไรไปด้วยปาดซ้ายปาดขวาไปด้วย
เขาก็พยายามขี่ตามไปนะฮะขับรถตามไปแล้วก็อีกคนนึงก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
บอกว่าเจอเมื่อเช้า สิบเจ็ดธันวาคมคือเมื่อวานนี้แปดโมงเช้า

ใช่บอกพี่กัดว่าแถวพัทยา
แต่ว่ามีอยู่ช่วงนึงเขาก็เป็นช่วงทางแยกพอดี
เอามาเลนกลางแล้วก็จักรยานยนต์เขาออกข้างนอกไปตรงนี้ฮะ

ก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปถึงไหนยังไงแล้ว